อันหยูชิง พลิกไม่พลิกดาราไต้หวันแฉตำรวจไถเงินอันหยูชิง
ใครอะดาราไต้หวันเงินสองหมื่นเจ็ด บุหรี่ไฟฟ้ามีเปล่า เออ
คุณผู้ชมครับประเด็นใหม่ ผมตามเรื่องนี้ แล้วไม่อยากให้จบ
ทำไมไม่อยากให้จบระเบิด ถ้าไม่ชัดอย่าจบ เพราะเสียหาย จริง
เสียหายโอ้โหคุณผู้ชมครับไปพูดถึงนายวิเชษวิเชษเป็นใครระเบิร์ต
วิเชษคนขับแกรปไงคนขับแกรปไปรับเนี่ย นี่นี่นี่ เมื่อวานนี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับทางผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
โอ้โหให้ปากคำสามชั่วโมงมันต้องมีอะไรเยอะแหละ
คืนเกิดเหตุดาราสาวเรียกผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมให้ไปรับที่สถานบันเทิงตีสองปากหมุด
ที่ร้านอาหารนะครับที่ห้วยขวาง ผู้โดยสารเนี่ยเป็นชายสามหญิงหนึ่งเมาเขาบอก เมา ค่ะ
เขาขับรถพอเข้ารัชดาพิเศษปั๊บเจอด่านของสอนอห้วยขวาง
ตำรวจโบกอ่าโบกก็ต้องจอดเลยจอดเสร็จปั๊บดาราสาวเมาเมามากพูดเสียงดังตลอดเวลา
อันนี้พี่แกรปพูดนะคุณผู้ชมค่อย ไปนะ คือเธอไม่พอใจอะตำรวจก็เลยเรียกลงจากรถ ค่ะ
เรียกจอดรถแล้วเปิดกระเป๋าส่องไฟดูดาราสาวก็โวยวายเป็นระยะระยะ
ซึ่งเขาเนี่ยจอดอยู่หน้าด่านย้ำนะเขาจอดอยู่หน้าด่านนะครับ

จนกระทั่งผู้ชายที่พูดไทยได้ในกลุ่มของดาราไต้หวันเนี่ย
มาจ่ายเงินให้เขาแปดสิบนะฮะทั้งที่ค่าบริการเก้าสิบ

ส่วนตัวส่วนตัวใครส่วนตัวพี่ขับแกรปเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่เห็น

พี่ไม่เห็นเพราะว่าพี่อยู่ตรงด่านหรือเปล่า

ส่วนกล้องหน้ารถเนี่ยเป็นแบบบันทึกแบบเจ็ดวันทับเจ็ดวัน

แต่ก็ถ้าตำรวจจะถอดไปตรวจสอบเหรอ
ยินดีฟังพี่เขาหน่อย เมาสี่คนเลยครับ

เมาสุดเป็นผู้หญิงอยากให้ออกมาพูดความจริงดีกว่า
เพราะอย่างแรกคือคุณออกมาอย่างนี้ประเทศของเราแบบเสียหายใช่ไหมครับ
และเรื่องของเรื่องวันนั้นคุณเมา ผมเป็นคนขับรถผมไม่ดื่มสุราอยู่แล้ว
คนขับรถไม่ดื่มสุราเพราะฉะนั้นผมมีสติมากกว่าเขา
ผมถึงได้บอกว่าคุณคุณออกมามาพูดดีกว่าว่า
คนจะเชื่อระหว่างคนเมาหรือคนไม่เมา
คือ พี่พี่วิเชษเนี่ยเหมือนกับพูดแล้วเหมือนย้ำหนักแน่นด้วยความมั่นใจนะว่า อ่า อ่า
เหมือนกับว่าให้ทางดาราสาวไต้หวันคนนี้ออกมาพูดดีกว่าไหม
แล้วยังมีการเหมือนย้อนถามนักข่าวอีกแล้วแหละว่าอะ
คุณจะเชื่อไหมล่ะคนเมาหรือคุณจะเชื่อผมเพราะผมไม่ได้เมา
ผู้หญิงคนนี้เมาหรือเปล่าคุณผู้ชมตามเบิร์ตมา
เบิร์ตมาต่อพลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งระบุว่า
จะดำเนินการไปตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คาดว่า หนึ่งถึงสอง วัน
จะรู้เพราะตอนนี้คืบหน้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ขณะที่คนนี้ออกมาสิเมื่อวานนักข่าวถามดี
ผมนักข่าวถามบิ๊กโจ๊กเลยถามดีมาก ว่า
ท่านถ้าตำรวจบอกว่าพบการกระทำผิดไม่พกหนังสือเดินทาง
แล้วก็มีบุหรี่ไฟฟ้าปล่อยเขาไปทำไมอะเฮ้ย
นักข่าวถามดีเป็นประเด็นว่ะ เนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เออเออเออ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่ามันตรวจสอบไม่ยากหรอก
ก็ไปดูดิตารางเวรใครเข้าเวร

ถ้าทำผิดดำเนินคดีอาญาไม่ละเว้น
แล้วไอ้ที่นักข่าวถามมาเมื่อกี้เดี๋ยวท่านจะไปตรวจสอบด้วย

เพราะว่าการมีบุหรี่ไฟฟ้าการไม่มีวีซ่า

นะครับคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าด่านใกล้เลิก

เออเอาดิเออเอาดิเออ
ไปดูเพจนี่นี่อยากให้ฟังอันนี้
หนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้ว
นำเรื่องราวนี้ไปเปิดเผยและโพสต์บอกว่า
ดาราสาวได้ลงสตอรี่ไอจีล่าสุดล่าสุดนะ

ชี้แจงว่าเมื่อกี้พี่ขับแท็กซี่บอกว่าไงนะ

เพราะตำรวจไทยผมไม่ได้พูดนะ

ใช้ประโยชน์จากเธอเพื่อล้างบนถิ่นให้ตัวเอง
ต้องการให้เธอฟอกขาวที่ตำรวจไทยพูดไม่เป็นความจริง
อุ้ย เธอยืนยันว่าวันนั้นถนนปิดทั้งสี่เลน
ไม่ใช่มีตำรวจแค่เจ็ดนายตามที่สื่อไทยรายงาน
เธอสามารถชี้ยืนยันตัวตนได้เลยว่าตำรวจ

ตำรวจอ้างว่าไม่ได้ตั้งด่านใช่ไหม
ไม่ได้รับเงินใช่ไหมทำไมไม่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผย
โยนความผิดให้เธอทำไมขนลุกว่ะ
นี่ถือว่าเธอท้าทายแล้วนะว่าถ้าเกิดอย่างนั้น
เธอต้องมั่นใจในตัวเธอเองว่าเธอพูดความจริงเลย
บอกให้ตำรวจเอากล้องวงจรปิดมาดูเราก็อยาก นี่แสดงว่าเธอพร้อมมาดิ
พร้อมมาดิและที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดต่อไปอะ
นี่เธอพร้อมมานะเอาให้ดีนะ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีลิงก์ข่าวที่สัมภาษณ์ดาราสาวที่ระบุว่า
หลังจากตำรวจได้เงินเธอแล้ว
ก็เอาบุหรี่ไฟฟ้ามายัดใส่มือเธอแล้วถ่ายรูปด้วยเอาล่ะสิ
ยังไงผมไม่ได้เชื่อผู้หญิงคนนี้นะ
คุณผู้ชมดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อย
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อย
เชอรี่อ่านให้พี่หน่อยลูกอ่าซูมซูมเข้ามาหน่อย

ดาราสาวไต้หวันซัดโดนยัดบุหรี่ไฟฟ้าถ่ายภาพรีดเงิน

ดำเนินคดีเอาตัวมาลงโทษ
ในทางกลับกันถ้าเธอพูดจริง

เมืองไทยก็แค่ปากซอยนะเธอบินมาแป๊บ

เหมือนที่เธอบอกเอากล้องวงจรปิดมาเลย

ท่านเปิดอยู่ ตอนนี้นะคะติดตามกันต่อค่ะ อ้าวครับ